หลังมีคำสั่งของหัวหน้าคณะคสชที่ให้อำนาจกกต.
ในการขยายเวลาการประกาศเขตเลือกตั้งสอสอออกไปเนี่ย
ก็ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมาย
โดยเฉพาะบทบาทหน้าที่ของกรกต.
วันนี้ประธานกรกตจะตอบคำถามเรื่องนี้ว่าอย่างไร

รอบแรกรอบแรกนี่ก็คือว่าดูครบทุกจังหวัดเสร็จตั้งแต่วันที่ห้า
ความล่าช้าเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมไม่สามารถมาทำงานได้
เนื่องจากความดัน ตาสูงแล้วก็
มันก็เลยเลยเวลาในการประกาศในราชกิจจาตามระเบียบ

ยงยืนยันจากนายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ถึงสาเหตุที่ทำให้การประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งสอสอของกรกต.
คลาดเคลื่อนไปจากเดิม ห้า พฤศจิกายน
เนื่องจากมีปัญหาด้านสุขภาพของตัวเอง
ทำให้ไม่สามารถมาทำงานได้
พร้อมให้คำมั่นว่ากกตจะประกาศเขตเลือกตั้ง
ก่อนวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้แน่นอน
ยืนยันไม่ใช่ทำตามคำร้องขอของผู้มีอำนาจ
ด้านนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่า
การออกคำสั่งของหัวหน้าคอสช.
ไม่ใช่การสั่งการหรือแทรกแซงกรกต.
แต่เพื่อให้มั่นใจว่าปฏิทินการเลือกตั้ง
ยังเดินหน้าไม่ให้เกิดการร้องเรียน
จนเป็นเหตุทำให้การเลือกตั้งต้องกลายเป็นโมคะ
ดังที่เคยเกิดเหตุไม่คาดคิดมาแล้วในอดีต
ยืนยันยังไม่มีอะไรที่ทำให้ลดแมพการเลือกตั้ง

ด้านนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
เรียกร้องให้กรกตพิสูจน์ความอิสระ

หลังทราบมาว่ามีบุคคลมาต่อรองกับอดีตสส.
พยายามเอาเรื่องการจัดสรรแบ่งเขต
กับการให้มาสังกัดพักการเมือง
จึงอยากขอร้องว่าอย่าทำแบบนี้เลย
เพราะพักของท่านก็มีความได้เปรียบในเรื่องอื่นอยู่แล้ว
ขณะที่นายพักดีหานหิมะทองคำ
รองโฆษกภักดิ์ชาติไทยพัฒนามองว่า
ขณะนี้พักพลังประชารัฐมีความได้เปรียบพักการเมืองอื่น
เหมือนรู้ข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ทั้งที่พักการเมืองอื่นยังไม่รู้
เช่นการส่งบุคคลลงรับสมัครสอสอในแต่ละเขตกันแล้ว
ในขณะที่หลายพักยังไม่สามารถทำได้
เพราะมีปัญหาความไม่ชัดเจนในการแบ่งเขตเลือกตั้ง
ที่กรกตยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ
การเลือกตั้งครั้งนี้จึงถือว่าไม่มีความยุติธรรม